ถือว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญส่งท้ายปีนะฮะ
กรณีหญิงสาววัยยี่สิบสามปี
ถูกแทงเสียชีวิตในคอนโดที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ซึ่งวันนี้ทางตำรวจคุมตัวผู้ต้องหา
จะไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
แล้วก็ไปทำแผนกันที่คอนโดมิเนียมที่เกิดเหตุนะครับ
ติดตามรายละเอียดได้จากคุณสรรพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์

รายงานสดมาจากคอนโดมิเนียมที่เกิดเหตุนะครับ
ขออภัยรายงานสดจากสภบางพลีสมุทรปราการนะฮะ

ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาภายหลังจากที่
เจ้าที่ตำรวจมีการควบคุมตัวนายนัทชัยผู้ต้องหา
เข้ามาสอบปากคำอย่างเข้มงวดในขณะเดียวกัน
ในพื้นที่ของสภเมื่อสักครู่นี้
ได้มีการนำตัวผู้ต้องหาออกจากสภ.บางพลีออกไป
เพื่อที่จะทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ขณะเดียวกันค่ะแนวทางของการสืบสวนสอบสวนนะคะ
ทราบว่าผู้ต้องหารายนี้นะคะให้การกับเจ้าที่ตำรวจ
จากว่ามีการคุมตัวออกจากห้องสืบสวนสอบสวน
เข้ามาที่บริเวณห้องประชุมชั้นสามของสภ.บางพลีนะคะ
ซึ่งผู้ต้องหาได้มีการให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะว่า
เป็นผู้ลงมือก่อเหตุทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ใช้อาวุธมีดแทงผู้เสียชีวิตจริง
คอนโดเมืองทองบางนาจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
โดยผู้ต้องหานะคะให้การรับสารภาพว่าได้มีการเห็นตัวผู้ตาย
เดินออกจากลิฟต์มาลงมาด้านล่างเพื่อซื้อของนะคะ
ก่อนที่ตนเองจะเดินขึ้นไปบนห้องพัก
จากนั้นได้เข้าไปที่ห้องพักของผู้เสียชีวิตค่ะ
แล้วก็พบว่าประตูห้องพักไม่ได้ล็อก
จึงเข้าไปซ่อนตัวอยู่ภายในตู้เสื้อผ้า
รอผู้เสียหายกลับมาในห้องพัก
จนกระทั่งผู้เสียชีวิตเองนะคะกลับเข้ามาเกิดมีปากเสียง
แล้วก็ต่อสู้กันค่ะจนคนร้ายรายนี้นะคะ
ได้ลงมือใช้อาวุธมีดทำร้ายร่างกายผู้เสียชีวิต

จากนั้นค่ะผู้ต้องหารายนี้นะคะให้การกับเจ้าที่ตำรวจว่า

ได้มีการเดินลงมาที่บันไดหนีไฟ

แล้วก็มาหลบที่บริเวณชั้นสาม

โดยนำเสื้อที่หยิบฉวยหยิบ
ออกมาจากราวตากผ้าหน้าลิฟต์ชั้นสามค่ะ

ได้เดินกลับไปที่บริเวณชั้นสี่และชั้นห้า
จนกระทั่งคราบเลือดปรากฏในพื้นจนก่อนหน้านี้นะคะ
ในขณะเดียวกันผู้ต้องหานะคะมีหลักฐานสำคัญที่ปรากฏ
ซึ่งทีมข่าวแล้วก็เจ้าที่ตำรวจได้พบว่า
ที่บริเวณนิ้วกลางของมือด้านซ้ายผู้ต้องหา
พบว่ามีบาดแผลและมีอาการบวมนะคะ
ซึ่งผู้ต้องหาให้การกับเจ้าหน้าที่ว่า
ถูกผู้เสียชีวิตกัดที่บริเวณนิ้วมือค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะภายหลังจากที่มีการอนุมัติหมายจับ
แล้วก็มีการแจ้งข้อหาสองข้อหากับนายนัทชัยอาจสามารถ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการควบคุมตัว
ออกจากสภ.บางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เมื่อสักครู่นี้แล้วก็อยู่ระหว่างการนำตัว
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่คอนโด

ซึ่งเป็นคอนโดที่เกิดเหตุในเวลานี้ด้วยนะคะ
ซึ่งถือว่าในพื้นที่ดังกล่าวนั้นได้รับรายงานมาว่า

แล้วก็ไม่เกิดความวุ่นวายในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ในวันนี้อีกด้วยค่ะ นะครับ

เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเรื่องของการทำแผน
ก็จะมีรายงานกันเข้ามาอีกนะครับ
ถือว่าเป็นเหตุใหญ่จริงนะฮะ